เพราะว่าออกกำลังกายบ่อยอาจจะทำให้เรานั้นมีสุขภาพแข็งแรง

เหมือนผู้หญิงคนนี้หน้าเด็กมาก
ถึงขนาดที่ว่าถ้าจะขอออกนอกโรงเรียน
รปภบอกเลยไม่ได้ต้องไปขออนุญาตคุณครูก่อนนะ
เหรอ ลองไปดูครับ

มีใบอนุญาตจากอาจารย์ก่อนนะต้องไปขอใบอนุญาตเอกสารที่ห้องปกครองมาแล้วก็ให้อาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นรับทราบ แล้วก็พออาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นรับทราบมาให้อาจารย์เวรแล้วก็ให้รปภเซ็นรับทราบ

คือคนเดียวกันกับที่จะขอออกนอกโรงเรียนประตูรั้วตรงนี้
แต่ต้องมาเจอด่านพี่รอปภก่อนครับพี่ๆและคุณผู้ชม
รปภบอกเลยเอ้ยหนูหนูออกไปแบบนี้ไม่ได้
หนูต้องมีการขออนุญาตคุณครูก่อนนะ
ต้องมีการเซ็นยอมให้หนูออกนอกโรงเรียนได้
ทั้งทั้งที่จริง ๆ แล้วผู้หญิงคนนั้นเธอคือคุณครูครับ

คือคุณครูคนนี้ลองจะผ่านดูรอปภไม่ให้ผ่าน

ทรงผมแบบผมทรงนักเรียนอะพี่อุ๋ย เนี่ยทรงบ๊อบแบบนี้ค่ะ ใช่ ครับ
ก็เลยเป็นเหตุทำให้รอปภก็เลยคุมเข้ม
โอ้โหคุณครูคือใจหนึ่งก็แอบเสียเซลล์ว่า

เราหน้าเด็กเหมือนกับนักเรียนละมั้ง
ก็เลยรปภเลยคุมเข้มครับตามความคืบหน้าเรื่องนี้

คุณครูคนเมื่อกี้นี้ชื่อว่าครูแนนสิรินภาอายุ ยี่สิบสาม ปีเองครับ
นี่ฮะคุณครูสอนวิชาคอมพิวเตอร์

นี่กำลังหาครูสอนพิเศษอยู่

ครูแนนครับลูกชายกำลังต้องการคุณครูฮะได้เลยครับเนี่ย
คุณครูมาสอนนะฮะให้น้องได้เรียนกันนะครับ
คุณครูแนนสอนคอมพิวเตอร์อยู่ที่ไหนครับ

โรงเรียนดังอยู่ที่อุบลราชธานีครับ

แล้วหน้าเด็กมากทรงผมก็สั้นแบบนี้
ก็เลยทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิด
คิดว่าเป็นนักเรียนไม่ใช่คุณครูครับ

พี่รอปภเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ไง
ป้องกันเกิดว่ามีเด็กหนีเรียนโดดเรียน
นะครับครูแนนบอกว่าไม่ใช่แค่รอปภนะครับ

แม้แต่ว่าคุณพี่แม่บ้าน เหรอ

หรือบางทีนักเรียนยังเข้าใจว่า
เธอเธอเรียนห้องไหนอะ บางครั้งสอนชุดพละ เออ

หน้าเด็กแบบนี้อยากจะสตาร์ฟหน้าไว้แบบนี้มากเลยเนี่ย
แล้วหลายคนก็กรอกใบสมัครแล้ว

ผมกลัวจะยื่นช้ากว่าพี่ชายของผมครับ

วันนี้เปิดใจคุยกับครูแนนมาเล่าให้ฟังครับ
ประกาศก็คือประกาศใส่เป็นเป็นโทรโขงหรือเปล่า
บอกว่าไม่ได้นะคะแบบต้องไปรับใบอนุญาตแบบ

คือตอนแรกก็งงเหมือนกันเพราะว่านี่ก็คือเพิ่งเพิ่งมาเป็นครู
ได้ไม่ไม่ถึงสามเดือนที่นี่อะค่ะ
เออไม่ได้นะต้องไปเอาใบอนุญาตมาก่อนจากฝ่ายห้องปกครอง
แล้วก็ให้ครูที่ปรึกษาเซ็น
ก็ต้องมาให้ครูเวรเซ็น

ถึงจะให้สามารถออกจากพื้นที่ได้

ครูเด็กอะไรอย่างเงี้ยเด็กน้อยเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะหนูก็เลยแบบเฮ้อ